สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ในทุกปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจะมีทั้งมุมบวกมุมลบ
มุมบวกที่เกิดขึ้นกับกรณีลาลาเบลก็คือว่า คนที่อยู่ในสังคมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
รับรู้เรื่องการทำงานของผู้หญิง entertain แบบนี้เนี่ย เขาเขารู้เรื่องนี้กันมานานแล้วล่ะครับ
แต่ว่าคนทั่วไปเนี่ย กรณีที่เกิดข่าวขึ้นมา ทำให้คนทั่วไป ได้รู้เรื่องนี้ในมุมกว้าง
รู้แล้วยังไงต่อ รู้แล้วฝ่ายที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องพ่อแม่ผู้ปกครองครูบาอาจารย์สถานศึกษา หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทำอะไรได้บ้าง กับเรื่องนี้ที่เกิดขึ้น
หรือว่า ทำอะไรไม่ได้

เป็นไปตาม

ฉะนั้นปรากฏการณ์เรื่องนี้คนที่มองแบบทำใจได้
เพราะคิดว่าไม่รู้จะทำยังไง

แต่คนที่ ตั้งคำถามว่า สังคมไทยมัน มันไปไกลถึงนี้แล้วเหรอ
มันฟอนเฟะถึงนี้แล้วเหรอ
ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ดูข่าวเห็นข่าวแล้วเนี่ย
เขาก็หยิบยกเรื่องนี้ มาตั้งเป็นอุทาหรณ์ถามว่า แล้วเราจะทำอะไรกันได้บ้าง
หรือเราจะปล่อยให้ปรากฏการณ์อย่างนี้ เกิดขึ้นไป ไปเรื่อย
ฉะนั้น ผมคิดว่ามีคนเยอะเลย ที่เห็นว่า เราไม่ควรปล่อยให้เรื่องนี้ขยายวงไปเรื่อย
เรารู้กันทั้งนั้นนะครับว่าเหตุเกิดเพราะอะไร
คนหนุ่มคนสาวเดี๋ยวนี้เรียนจบไม่มีงานจะทำ ไม่มีตลาดงานรองรับ
ไปเรียนจากสาขาที่ตลาดเขาไม่ต้องการ จบมาว่างงานก็เยอะอันนี้ก็รู้กันมาตลอด

หมื่นกว่าบาทไม่ถึงสองหมื่น
กับในภาวะปัจจุบันจะไปทำอะไรได้
ยิ่งไปหลุดอยู่ในวงจร
ของความอยากได้ใครมี
อยากได้แบรนด์เนมอยากได้มือถือราคาแพง
อยากได้รองเท้าดีอย่างที่ว่า
มันก็ต้องต้องพยายามหาทางออกหาเงิน

อยู่ได้กินได้นะไม่เท่าไหร่หรอกครับ

ต้องอยู่ในสังคมแบบเพื่อนเขาได้

ก็ไปฉีดหน้าไปทำหน้าไปทำหน้าอก
แล้วก็เข้าไปอยู่ในวงการแพรตตี้

ก็ถือว่าเป็นอาชีพอย่างหนึ่ง
แต่ว่างานแบบนั้นมันไม่ได้มีทุกวันนี้ครับ
สุดท้ายขึ้นมาไหลเข้าไปใน
ไปชงเหล้าไปเอาอกเอาใจ

แต่ทำไปนานมันก็เลยเถิด

แล้วก็กลายเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับแบบ

ว่ามันช่วยอะไรไม่ได้

มันไกลไปไกลเกินไปแล้วที่จะมา
มันไปไกลสุดกูแล้วที่จะมานั่ง
ตั้งคำถามกันว่าแล้วจะทำยังไง

ที่บอกว่าเรื่องนี้ต้องล้อมวงกัน
ปรึกษาหารือกันว่าจะทำยังไง
กระทรวงศึกษาธิการทำอะไรได้บ้าง
เอาเล็กก่อนสถาบันครอบครัว
พ่อแม่ทำอะไรกับลูกได้มั่ง
สถาบันครอบครัวหน่วยงานของรัฐ
ผู้มีหน้าที่รักษากฎหมาย ทำอะไรได้บ้าง
ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วเดี๋ยวนี้
โดยเฉพาะเรื่องเทคโนโลยี
สมัยก่อนถ้าจะมีเรื่องของการบริการทางเพศหาเงินหาทอง
ก็ต้องไปทำงานในผับในเทคในบาร์
หรือไม่ก็สุดท้ายก็ อาบอบนวด

แต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้ว

เอาตัวเองเข้าไปอยู่ในกลุ่มไลน์
มีคนคอยจัดหาให้มีคนคอยหางานให้ให้
แล้วก็ไปหาเงินกันได้ง่ายแบบนั้น
มันก็ลุกลาม ระบาด
ข่าวที่บอกว่าเมื่อวานเนี่ย
ที่เชียงใหม่ก็มีเมืองท่องเที่ยวใหญ่ก็มี
ภูเก็ตมี เมืองใหญ่มี
เมืองที่คนไปเที่ยวกัน มี
ฉะนั้นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นแบบนี้ก็ชวนให้ตั้งคำถาม
คำถามที่มีไปถึงเจ้าหน้าที่ตำ

เรื่องของกรณีลาลาเบลเนี่ย

ไม่มีใครไปยุ่งกับบ้านนั้นล่ะที่จัดปาร์ตี้กันทั้งวันทั้งคืน พอมีเรื่องขึ้นมา
ก็ไปเอาเรื่องกับเขาว่า
ดัดแปลงเป็นอาคารดัดแปลงสถานที่ออกมาไม่ถูกต้อง
สบัญญัติผิดอะไรของเทศบาลสารพัดสารพันก็โดนไป
แต่ถ้าไม่มีเรื่อง มันจะโดนไหมล่ะครับ
คำถามก็คือว่า แล้วทำไมเราเราปล่อยเรื่องแบบนี้
เดี๋ยวนี้ มาตรฐานกฎเกณฑ์การใช้กฎหมาย มันลักลั่นไหมครับ
เราจะไปตามซุปเปอร์มาร์เก็ต ไปเดินซุปเปอร์มาร์เก็ตช่วงบ่าย
เราก็คิดว่าเออค่ำนี้เพื่อนจะมาที่บ้าน
ขอซื้อเบียร์ซื้อวายมา มาไว้ที่บ้านหน่อย
ถ้าไม่ใช่ห้าโมงก็ไม่ขายนะครับ
เขาบอกต้องรอห้าโมงก่อน
ก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกขายมาก่อนเขาบอกไม่ได้
เดี๋ยวบินเนี่ยมันจะบอกว่า ซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งนี้ท็อปแห่งนี้บิ๊กซีแห่งนี้
ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ตั้งแต่กี่โมง
ขายก่อนห้าโมงมีความผิดนะครับ
แล้วที่พวกนั้นเขาหิ้วไปกินกันทั้งวันทั้งคืนเนี่ย
อันนี้จะเห็นความลักลั่นของกฎหมายไงครับ
ผมถึงบอกว่าเรื่องของลัลลาเบลเนี่ย
มันจะต้องมีเรื่องต่อเนื่องตามมาอีกว่า
สุดท้ายสังคมจะเอายังไง

แล้ววงการนี้ทำไมปล่อยให้เรื่องแบบนี้

ผมมีคลิปคลิปหนึ่งเขาส่งมาให้ดู
คิดอยู่ตั้งนานว่าจะเอามาเปิดดีหรือไม่เปิดดี
แต่คิดว่าเอามาเปิดให้ดูดีกว่า
ที่จริงเนี่ยในวงการนักเที่ยวเนี่ยเขาเห็นกันมาจนชินตาแล้วล่ะ
แต่ว่าคนทั่วไปอาจจะไม่เห็นท่านดูคลิปขวามือผม
ผู้หญิงคนนี้นั่งอยู่บนเคาน์เตอร์
แล้วบนเคาน์เตอร์เนี่ยมีแบงค์ร้อยแบงค์พันเนี่ยไม่ใช่แบงค์ร้อยเรียงเรียงเรียงเรียง

แล้วก็มีแก้วเหล้าทับอยู่บน แบงค์พันธุ์
หนึ่งใบก็ทับมีแก้วเหล้าหนึ่งใบ
คุณกินแก้วที่หนึ่งไปได้คุณก็หยิบไปพันหนึ่ง
คุณแก้วที่สองไปได้คุณก็ได้อีกพันหนึ่ง
คุณกระดกแก้วที่สามไปได้ ก็ได้อีกพันหนึ่ง

ไอ้จิบแบบ จิบไป ใช้ระยะเวลานาน
เขาไม่ให้ เขาต้องให้แบบกระดก
ความที่อยากได้เงินมากเนี่ย
ถ้ากระดกไปสักยี่สิบแก้วเนี่ยเหล้าแบบนั้นเพียวเนี่ย

คำถามก็คือว่า ไอ้เจ้าของเงินเนี่ยมันอำมหิตขนาดนี้เนี่ย

เรื่องแบบนี้ทำกันบ่อยมาก
เวลานัดปาร์ตี้กินเหล้ากันแล้วก็ไปเรียกแพรตตี้มา
ก็ใช้วิธีการแบบนี้
บางทีก็เล่นไพ่
ถ้าเสียขึ้นมาก็แก้ผ้าทีละชิ้นสองชิ้น

สังคมมันไปถึงขนาดนี้แล้วนะครับ
วันนี้หยิบเรื่องนี้มา พูดซ้ำอีกทีหนึ่งว่า
เราจะปล่อยให้กรณีลาลาเบลและรายอื่นที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ตอนนี้
เป็นไปตามคันลองของมันเหรอ
ผมเชื่อว่าเรื่องนี้ยังมีอยู่แต่ตอนนี้อาจจะเงียบไปสักพักนึง อาจจะเงียบไปสักพักนึง
เพราะเดี๋ยวนี้มันมีระบบ มันมีระบบนายหน้า นายหน้า มีระบบนายหน้าหางานให้
คนที่ต้องการก็มาติดต่อกับนายหน้านายหน้าหักเปอร์เซ็นต์
มันกลายเป็นอาชีพไปแล้ว
สังคมไทยมาถึงขนาดนี้แล้ว
ฉะนั้นคำถามก็คือว่า
เรา จะบอกว่า เรื่องนี้ธรรมดา

มันจะวนมาถึงคนใกล้ตัวเรา
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้

คุณก๊อฟครับคุณน้ำแข็งครับ
ครับอาจารย์ครับจริงแล้วคุณผู้ชมเองก็ส่งข้อความมา

แต่ว่ามันไม่เป็นข่าวมีคนโดนล่วงละเมิด

ใช่ครับใช่ครับฉะนั้นกรณีลาลาเบนเนี่ย
มันทำให้เกิดความตระหนักว่า

แต่ว่ามันเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของทุกคนเหมือนกัน
คุณผู้ชมส่งข้อความมาบอกว่าขอบคุณอาจารย์สุภาพ

แล้วก็ให้สติในการใช้ชีวิตด้วยนะคะ